สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
เมียงมาลักลอบเข้าเมืองค่ะแล้วก็เจอด่าน
ก็หนีด่านนะคะฝ่าด่านสกัดไม่ยอมให้ตรวจ
จนรถเนี่ยตกข้างทางค่ะพอไปจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมป่าแล้วจับกุมได้แต่ว่าไม่เจอหัวหน้าแก๊งนะคะ
นี่ค่ะนี่คือช่วงตอนที่ขับรถหนีตำรวจ
ตำรวจก็ติดตามแล้วก็ยิงปืนข่มขวัญไป
จนรถเนี่ยตกข้างทางนะคะแล้วก็จับกลุ่มตัวได้
แต่หัวหน้าแก๊งเนี่ยหนีเข้าป่าไป จับที่จับได้เนี่ยก็เป็นแรงงานต่างด้าว ครับ
จับได้ทั้งหมดแปดคนด้วยกันนี่คือช่วงเช้ามืดตีห้าครึ่งวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ก็ไปทลายขบวนการขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
คือเขาวางกำลังซุ่มสกัดทุกเส้นทาง
ที่ได้รับรายงานว่าจะมีขบวนการขนแรงงานเถื่อนจะใช้หลบหนีเนี่ยค่ะ
จุดตรวจบ้านห้วยยะอุซึ่งตรงนั้นเป็นจุดตรวจขนาดใหญ่

เจ้าหน้าที่เนี่ยพบแสงไฟจากรถยนต์กระบะต้องสงสัยหนึ่งคันขับมาเร็วเลยนะคะ

ก็แสดงตัวคนขับหนีเร่งเครื่องหนีฝ่าวงล้อม
ก็เลยเกิดการยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัดค่ะ
รถคันนี้เสียหลักตกข้างทางไปต่อไม่ได้
คนขับวิ่งหนีไปในป่าท่ามกลางความมืด
แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์หลังจากนั้น
คือเจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวค่ะ

ข้างทางก็เป็นป่านะฮะ
ถนนเส้นนี้ก็ได้รับรายงาน
ก็จะมีการขนแรงงานต่างด้าวมา
ไปแล้วค่ะนะคะแต่ว่าเจอแรงงานต่างด้าวแปดคน
เป็นชายสองเป็นหญิงหกเป็นชาวเมียนมาค่ะ
ทุกคนมีสัมภาระติดตัวมา
แล้วตอนตำรวจเจอเนี่ยอยู่ในสภาพตกใจค่ะ
ตกใจกลัวเพราะว่าถูกจับได้

หลังจากสอบสวนคนเหล่านี้ค่ะ
ก็ทราบว่ามีในหน้าทั้งเป็นชาวไทยและเมียนมา
พาพวกเขาลักลอบข้ามแนวชายแดนมาทางช่องทางธรรมชาติ
แล้วก็จะมีฝั่งคนไทยเป็นผู้ชาย

จะไปขายแรงงานจะเข้ากรุงเทพ
ก็เสียค่าในหน้าหัวละ สองหมื่นแปดพัน บาท
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะ
ว่าเจ้าของรถยนต์คันนี้เป็นใคร
กำลังติดตามตัวมาสอบสวนต่อไปค่ะ